น้ำก็ต้องระวังนะฮะนี่มีหนุ่มวัยสี่สิบสองปีเนี่ย
งมหอยทรายในแม่น้ำโขงนะครับ
ก็น่าจะเป็นตะคริวทำให้จมน้ำเสียชีวิตเป็นรายที่ห้าของเดือนแล้ว
อันนี้ที่เกิดเหตุที่บึงกาฬนะครับ
ทางตำรวจสพหอคำพร้อมด้วยชุดมนุษย์กบของหน่วยเรือ
นรขบึงกาฬเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปช่วยงมหาร่างของชายคนหนึ่งที่จมน้ำหายไป
ขณะที่ลงไปงมหาหอยทรายในแม่น้ำโขง
บริเวณหน้าวัดสุวรรณราชดาบรามนะฮะบ้านหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหากว่าสี่ชั่วโมงนะฮะ
พบร่างผู้ตายก็คือนายจตุรชัยขอบชัยแสงอายุสี่สิบสองปี
ห่างจากจุดที่จมประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
สภาพศพสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อแขนยาวในมือ
ก็ทั้งสองข้างมีรองเท้าแตะแบบหูหนีบ
คือเขาสอดเอาไว้คุณ ลักษณะคือถอดรองเท้าแหละ ค่ะ
แล้วก็เอามือสอดไว้รองเท้าแตะไว้
เพื่อจะควานหาหอยในน้ำเนี่ยนะครับ
แล้วก็พบกุญแจรถจักรยานยนต์คล้องไว้กับรองเท้า

ตรวจตามร่างกายไม่พบบาดแผลการถูกทำร้าย

เพราะอยู่ในน้ำนานจนสภาพตัวแข็งไปหมดแล้วนะฮะ
โดยญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
สอบถามชาวบ้านนะบอกว่าเห็นผู้ตายลงมา
งมหาหอยทรายตั้งแต่ช่วงสิบโมงกว่านะครับ
โดยยังได้โบกมือทักทายกับชาวบ้านคนอื่นนะฮะ

ชาวบ้านคนนี้บอกว่าผู้ตายดูเมาเหมือนกัน
ค่ะ ดูเมาเหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้ครับ
ตัวชาวบ้านเองก็ขึ้นจากน้ำก่อนแล้วก็ไม่เห็นตอนจมน้ำนะฮะ
ขณะที่คนที่เห็นเหตุการณ์อีกก็บอกว่าได้ยินคนร้องโวยวาย
ว่ามีคนจมน้ำลงไปช่วยกันหน่อยลงไปช่วยกันหน่อยนะฮะ
ขณะนั้นมีคนขับเจ็ตสกีผ่านมาแล้วก็วนกลับมาช่วยนะฮะ
และเห็นผู้ตายคือตอนนั้นจมลงไปพลวดหนึ่งแล้ว
แล้วก็โผล่ขึ้นมาเหมือนเฮือกสุดท้าย
แต่ว่าจมหายไปต่อหน้าต่อตาก็ช่วยไว้ไม่ทันนะครับ
สำหรับเหตุการณ์จมน้ำเสียชีวิตก่อนหน้านี้
มีชายจมแม่น้ำโขงเสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอบุงคล้า
จากนั้นก็ไม่นานมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตอีกสองราย

และสองวันก่อนก็มีเด็กหญิงมสองจมน้ำโขงที่หาดสุขสำราญ

แล้วก็ล่าสุดคือรายนี้แหละฮะหนุ่มวัยสี่สิบสองปี
ก็ถือว่าเป็นรายที่ห้าที่จมน้ำเสียชีวิต
ภายในช่วงแค่หนึ่งเดือนนะคุณนะ
ยังไม่ถึงด้วยเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมาถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
เมษายนห้ารายแล้วนะครับ
เป็นคนที่จมน้ำเสียชีวิตในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ